ต่อกันที่งานประเพณีนะคะ ที่จังหวัดสตูลค่ะพาคุณผู้ชมไปดูพิธีกรรมครับ
เป็นพิธีกรรมประเพณีไหว้ผีโบนะคะซึ่งประเพณีเป็นการอุทิศส่วนกุศล
ให้กับบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วรวมทั้งวิญญาณที่ไม่มีญาตินะคะ
เป็นการสืบสารประเพณีโบราณแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
เทศบาลตำบลทุ่งว่าอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูล
ร่วมกับหน่วยงานต่างในสตูนนะคะ
นอกจากนี้ก็มีชาวไทยเชื้อสายจีนในอำเภอทุ่งว่า
จัดประเพณีเส้นไหว้ผีโบค่ะ ที่บริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลตำบลทุ่งว่านะคะ ครับ
ซึ่งประเพณีนี้สืบทอดกันมาเกือบร้อยปีแล้วนะ
เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว

โดยชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะออกไปร่วมกิจกรรมนี้กันอย่างคึกคัก
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
ชาวจีนในอำเภอทุ่งว่าเชื่อว่าหากได้ไปร่วมงาน
จะทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองในการประกอบอาชีพ

ในอดีตทำเป็นตระกูลแต่ต่อมามีลูกหลานมากยิ่งขึ้นนะคะ
จึงทำประเพณีร่วมกันกลายเป็นประเพณีใหญ่ขึ้นมาค่ะ
นอกจากนี้ก็เพื่อสืบสารประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไป
จากปัจจุบันมีเฉพาะที่อำเภอทุ่งว่าแห่งเดียวเท่านั้น
สำหรับประเพณีไหว้ผีโบกิจกรรมของประเพณี
ประเพณีนี้นะคะ สี่ กิจกรรมหลักๆด้วยกัน
กิจกรรมแรกเปิดประตูยมโลกก่อน

หลังจากนั้นเป็นการแสดงเองกอ
ซึ่งถือว่าเป็นการแสดงของนักเรียนที่อยู่ในแถบนั้น
เป็นการสวมหน้ากากเดินตามท้องถนน
นอกจากนี้พิธีสุดท้ายก็พิธีอันเชิญดวงวิญญาณ
ให้มาชมมหรสบต่างที่ได้จัดไว้ให้
ก็จะจัดขึ้นในช่วงเทศกาลศาสตร์จีนนี่แหละนะครับ
เป็นการไหว้ผีไม่มีญาติเป็นการไหว้บรรพบรุษ
แล้วก็ผีโบ๋เขามีที่มาของคำเรียกนะครับ
จริงผีโบมาจากคำว่าผีหมู่
แต่ว่าชาวใต้เขาเรียกว่าผีโหมคือเหมือนเพี้ยนเสียงนะครับ

แปลว่าผีที่มีจำนวนเยอะผีไม่มีญาติจำนวนเยอะเนี่ยนะครับ
ก็เลยมีการพิธีไหว้ผีโบขึ้นนะครับ